คือไม่ต้องรอพรุ่งนี้นะฮะสลากินแบ่งรัฐบาลออกนะฮะ
วันนี้เนี่ยโชคดีไม่แพ้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
หลังจากที่ลุ้นกันมานานนะครับว่า
ท่านที่ส่งปรายศนียบัตรมาชิงโชคนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของใครจะได้แชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง
ซึ่งก็คืออาเจนติน่าใช้เวลาในการแยกกองกันอยู่นาน
วันนี้มีการจับรางวัลหาผู้โชคดีกันแล้วนะครับ
รางวัลใหญ่คือเงินสดห้าล้านบาท
รวมทั้งหมดเนี่ยกว่าสิบห้าล้านไปดูกันนะฮะ
วินาทีที่ได้ผู้โชคดีนะครับ
ผู้เป็นคนรับเองเดี๋ยวให้สื่อมวลชนช่างภาพประกาศรายชื่อกันเลยดีกว่านะครับสำหรับผู้โชคดีได้รับรางวัลเงินรางวัล ห้าล้านบาทนั่นก็คือ

อ่านออกไหมคะคุณชนะ คุณชนะคุณอาคุณอ่าน
นั่นก็คือ ดาบ
ตำรวจโชคชัยโยธานันท์จากจังหวัดตากครับ
โอ้โหต้องแสดงความยินดีจริง
คือถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีมากจริง
ใช่ไหม โอ้โหปรายศนียบัตรกี่ใบพี่อุ๋ย
หนึ่งร้อยกว่าล้านฉบับมาที่ส่งมา ดูสิ แล้วเนี่ย แล้วเนี่ยใบเนี้ย
นี่อยู่ในมือของท่านเอกอัครราชทูตอาเจนตินาประจำประเทศไทยนะครับ
ท่านกุสตาโวอัลเบโตมาติโนนะฮะ ค่ะ

ผนึกกำลังกับไปรษณีย์ไทยและพันธมิตรนะฮะ
ศิลปินดารานักกีฬานะครับนี่ฮะมาร่วมกันจับรางวัลหาผู้โชคดีในแคมเปญ
เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็อย่างที่เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
คุณอาร์มชนะนะพิธีกรในรายการกับน้องมิ้นรัชพร
แล้วกว่าน้องอาร์มจะประกาศชื่อพี่มิ้วกับพี่อุ๋ยลุ้นหน้าจอเนี่ย
นั่นน่ะสินี่ฮะเดี๋ยวจะได้เจอเขา
ดาบโชคชัยเนี่ยดาบตำรวจโชคชัยโยชานัน
เดี๋ยวได้เจอแน่นะฮะอยู่จังหวัดตากนะครับ

มีคุณยิ่งลักษณ์วัชรพลประธานกรรมการไทยรัฐกรุ๊ป
คุณสารวุฒิวัชรพลบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
มาร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานด้วยนะครับ
นี่นะฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับ
นอกจากรางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่
เป็นเงินรางวัลมูลค่าห้าล้านบาทแล้วนะครับ
คือรางวัลเนี่ยรวมแล้วสิบห้าล้านกว่าบาทนะฮะ
มูลค่ารางวัลละ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทอีกสองรางวัล
ใครได้เดี๋ยวจะได้เจอเขาแน่
รางวัลที่สองรางวัลเงินสดนะฮะรางวัลละห้าแสนบาทห้ารางวัล
รางวัลที่สามเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทสิบห้ารางวัล
รางวัลที่สี่เงินรางวัลห้าหมื่นบาทสิบห้ารางวัล
และรางวัลพิเศษอีกนะครับมีทองคำรางวัลละ เก้าหมื่น บาทอีกยี่สิบรางวัลนะครับ
รางวัลละ สองหมื่น บาท ยี่สิบห้า รางวัล
ร้านกาแฟอินทานินรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทอีกห้าสิบรางวัล

แค่พูดรางวัลก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
ดูบรรยากาศในงานวันนี้หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
บรรยากาศงานวันนี้นะฮะเริ่มต้นด้วยการนี่ฮะเปิดตัวด้วย
มีคุณวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจ
มีท่านเอกอัครราชทูตอาเจนติน่าประจำประเทศไทยนะฮะ
ท่านกุสตาโวอัลเบโตมาติโนแล้วก็ภรรยานะครับที่มาร่วมงานนะครับ
มีดรดันันสุพัฒระพันธ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดนะครับ
ศิลปินดาราอีกหลายท่านนะฮะนักกีฬานะฮะ
แล้วก็มีผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีอีกหลายท่านที่มาร่วมกันเป็นศักดิ์ขีพยานนะครับ
งานนี้จัดขึ้นนะครับภายใต้แคมเปญเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคร่วมกับ สิบสอง สปอนเซอร์นะครับ
บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด บริษัทเชฟรอนไทยจำกัด บริษัทแอสเซทไวส์จำกัดมหาชน
บริษัทช้างอินเตอร์เนชินัลจำกัดบริษัทกัฟแอเนจี้ดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชน
บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับ
เพื่อทายผลฟุตบอลโลกครั้งที่ ยี่สิบสอง นะฮะ
จัดขึ้นที่ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะฮะจัดขึ้นที่กาต้านะครับ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนถึง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ
ก็อาเจนติน่าได้แชมป์โลก นะฮะลุ้นโชคใหญ่นะฮะ ค่ะ
มูลค่าทั้งหมดเนี่ยรวมกว่าสิบห้าล้านบาท
นี่ฮะพิธีต้องใช้โกดังเจ็ดนะฮะ
สำนักงานใหญ่ของไทยรัฐกรุ๊ปเลยนะฮะ

ปรายศนียบัตรเยอะเหลือเกินก็ใช้เวลาแยกกันอยู่โอ้โห
ตั้งแต่ฟุตบอลโลกจบตั้งแต่นู่นสิบแปดธันวาคม
ท่านผู้ชมครับในงานนี้ฮะกองปรายศนียบัตรขนาดมหึมานะครับ
ผู้ที่ส่งมาร่วมทายผลฟุตบอลโลก
ว่าใครจะได้แชมป์เนี่ยมีทั้งหมดนะฮะ หนึ่งร้อยสิบสองล้าน

บริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดเนี่ยคัดแยกนะฮะ
เฉพาะผู้ที่ทายผลถูกต้องนะฮะ
ว่าอาเจนติน่าจะได้แชมป์โลกเนี่ย
มีอยู่ทั้งหมด สี่สิบแปดล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบห้า ฉบับ
ทีนี้นะฮะมาดูผู้โชคดีจากรางวัลต่างนะครับ

รางวัลที่หนึ่งนะครับเงินห้าล้านบาท
นี่ครับดาบตำรวจโชคชัยโยชานันอยู่ที่จังหวัดตาก
โอ้โหเดี๋ยวเราได้คุยกับเขาค่ะแป๊บ เดียวค่ะ โอ้โห

รางวัลพิเศษนะครับรถยนต์ Honda City Turbo อาร์ เอส
มูลค่า เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทมีสองรางวัลนะครับ
มีคุณอุกฤษชมวงนะฮะอยู่ที่ปราจีนบุรี
แล้วก็คุณชัยยงพรมช่วยอยู่ที่นครศรีธรรมราช
รางวัลที่สองเนี่ยคือเงินนะฮะเงินรางวัลห้าแสนบาทมีห้ารางวัลนะครับ
คุณบุรินพึ่งกลั่นนะครับอยู่ที่นนทบุรี
คุณกิ่งทองหาวงอยู่อำนาจเจริญ
คุณชายาพายิ้มแย้มอยู่ที่สมุทรปราการ
และคุณบุญน้อยภูลประสิทธิ์อยู่ที่ชัยภูมินะครับ
ผู้ที่ได้ส่งปรายศนียบัตรมาร่วมทายผลนะครับ
และท่านจำได้ว่าท่านทายอาเจนติน่าถูกต้องแน่ๆตรวจสอบรางวัลได้เพิ่มเติม
เพราะว่าเรามีหลายรางวัลเหลือเกินพรุ่งนี้เลยนะฮะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
ฉบับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเว็บไซต์ก็ได้ตามหน้าจอเลยนะฮะ
หลังจากได้รับรายชื่อผู้โชคดีแล้วนะครับทางไทยรัฐจะส่งจดหมายแจ้งไปยัง
ผู้ได้รับรางวัลตามที่อยู่ที่ท่านเขียนเอาไว้ในปรายศนียบัตรนะครับ
เมื่อท่านได้รับจดหมายแล้วต้องโทรมาที่ไทยรัฐนะฮะ
เพื่อนัดหมายวันเวลาในการเข้ามารับของรางวัลนะครับ
แล้วต้องเอาจดหมายที่ไทยรัฐส่งไปเนี่ย
เอามายืนยันด้วยบัตรประชาชนของท่านด้วย
ทะเบียนบ้านตัวจริงด้วยเพื่อมารับของรางวัลที่ไทยรัฐ
ถ้ายังไม่บรรลุนิติภาวะนะฮะ
ยังเป็นเยาวชนอยู่ก็ต้องนำใบสูติบัติกับบัตรประชาชนตัวจริง
แล้วก็บัตรประชาชนของผู้ปกครองที่เป็นตัวจริง

เพราะบางคนใส่ชื่อลูกใส่ชื่อหลานแล้วส่งเข้ามาไงครับ

หรือวันที่โทรมายืนยันแจ้งวันเวลาเรียบร้อยจะบอกเพิ่มเติมก็ได้ว่า

ขอแบ่งรางวัลกับเขาด้วยได้ไหมเนี่ย

ก็บอกว่าจากการตอบรับเป็นอย่างดีของแฟนบอลและประชาชนชาวไทย
ที่ร่วมสนุกส่งปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลโลก
ไทยรัฐก็เลยร่วมกับทางบริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดนะคะ
รวมถึงสปอนเซอร์ผู้มีอุปการะคุณอย่างที่พี่ อุ๋ยได้ อ่านรายนามไป นะคะเดี๋ยวก็มา ลุ้นกัน ครับว่าใครจะเป็นผู้โช

มีทางท่านเอกอัครราชทูตอาเจนตินาประจำประเทศไทยพร้อมภริยา
ศิลปินดารานักกีฬามาร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานเยอะมากนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงคุณวัชระค่ะ

คนมากที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ร่วมสนุกกันมาในครั้งนี้ครับ นี่นะคะท่านเอกอัครราช
ทูตอาร์เจนตินาประจำประเทศไทยและคุณวัชระผู้บริหารของเรานะคะทีนี้
ค่ะทางด้านกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด

รับฝากนะครับที่ถูกต้องตามกติกาเราทั้งหมด
นอกจากนี้นะคะยังได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตร
และร่วมเป็นสักขีพยานในการจับรางวัลกันอีกด้วยนะคะ

ที่ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนในครั้งนี้
แล้วก็เป็นสักขีพยานร่วมกับทาง partnership ทั้งหลายนะครับ
เราสนับสนุนตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
แล้วก็เราดูว่าปริมาณที่ผู้คนสนใจเนี่ย
เข้ามาในครั้งนี้เนี่ยมีปริมาณมากขึ้นทุกๆปีครับ

ทั้งปรายศนียบัตรแบบใบที่ไปซื้อมาที่ปรายศนีย์ไทยแล้วก็แบบออนไลน์นะฮะ

ใช่ไหมคือท่านผู้ชมถามว่าเอาแล้วทางออนไลน์ล่ะ
คือทางปรายศนีย์ไทยเนี่ยเขาจะปริ้นต์ออกมา
จากท่านที่ซื้อทางออนไลน์แล้วก็เอามารวมกองกัน
แล้วก็มาคัดแยกเลยเฉพาะกองอาเจนติน่า

แน่นอนว่าผู้ที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะฮะ

ก็คือดาบตำรวจโชคชัยโยธานัน
ท่านเป็นผบหมู่งานป้องกันและปราบราม

ไปซื้อปรายศนียบัตรนะฮะเป็นใบนะฮะ
แล้วก็ส่งมาร่วมทายผลฟุตบอลโลก สองพัน
กับทางไทยรัฐกรุ๊ปแล้วก็พันธมิตรเนี่ยนะฮะ
ซื้อสองร้อยใบ เขียนชื่อบราซิลไปหนึ่งร้อยใบ และเขียนชื่ออาร์เจนตินาหนึ่งร้อยใบ ค่ะ ค่ะ

นี่เห็นไหมฝรั่งส่งฝรั่งเศส
พี่ดาบโชคชัยบอกไม่เขียนเลยอาเจนติน่าอย่างเดียวเลยในดวงใจ
นี่โอ้โหวันนี้ไปมอบรางวัลกันนะฮะ

ค่ะนะฮะคือทางดาบตำรวจโชคชัยบอกว่าตอนบ่ายเนี่ย
คุณเขียนมาสอนได้รับโทรศัพท์แล้วเขาโทรมา
เขาบอกนี่โทรมาจากไทยรัฐกรุ๊ปนะคะ
บอกว่าเนี่ยได้รางวัลที่หนึ่งห้าล้านบาทจากทายผลฟุตบอลโลก
ดาบโชคชัยบอกทีแรกผมไม่เชื่อคิดว่าแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
เข้าใจได้เข้าใจได้ต้องเอ๊ะไว้ก่อนเวลามีใครโทรมาในลักษณะแบบนี้
ไม่ผิดไม่แปลก ถูกต้องซึ่งก็ถูกแล้วนะฮะ
บโชคชัยบอกอุ๊ยแก๊งคอร์เซ็นเตอร์หรือเปล่าทีแรกเนี่ย
กะว่าจะไม่รับสายจะไม่คุยด้วยด้วยซ้ำ
สุดท้ายคุยไปคุยมาอ้าวเราถูกจริง
พยายามฟังแล้วจับประเด็นที่แรกจะถูกหลอกหรือเปล่า
พอแน่ใจแล้วว่าเป็นเรื่องจริงก็โทรบอกเมีย
โทรบอกเมียเสร็จไปหาเมียที่ที่ทำงานเลยนะอยู่ที่อบจที่จังหวัดตาก
นี่ครับภรรยาของดาบตำรวจโชคชัยนะฮะ
ทั้งสองท่านบอกตื่นเต้นดีใจมากที่ได้รับรางวัลใหญ่ขนาดนี้
ส่วนเรื่องการใช้เงินเนี่ยตอนนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะแบ่งให้ภรรยาแบบคนละครึ่งก่อนกันแล้วกัน
ตามโครงการรัฐบาลเลยคนละครึ่งก่อนเลยนะเพื่อใช้เป็นทุนในการใช้ชีวิตนะฮะ
ตอนแรกก็คือผมผมคิดว่ากลัวกลัวจะโดนหลอกอย่างเดียว ตอนแรกเลยนะ
ความคิดแวบแรกก็คือ กลัวจะโดนหลอกแค่นั้นเองครับก็คือก็ตื่นเต้นครับดีใจครับ
คนแรกที่ต้องบอกคือต้องบอกใคร ก็คือผมก็โทรบอกแฟนครับผมครับ
บอกภรรยาคนแรก ภรรยาภรรยาครับผมครับ แล้วคุณภรรยา
ครับทราบข่าวแล้วว่าไงระวังโดนหลอกอะไรนะ
ใช่ค่ะบอกกลัวระวังโดนหลอกนะกลัวเป็นคอลเซ็นเตอร์โทรมาโดนหลอกอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็รู้
คุณรัฐไทยรื่นระวัตร นี่ฮะแล้วก็คณะเจ้าหน้าที่ก็ไปร่วมแสดงความยินดีกับดาบตำรวจโชคชัยและภรรยานะครับ
สำหรับที่จังหวัดตากเนี่ยยอดจำหน่ายปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลโลกกับไทยรัฐกรุ๊ปแล้วก็พันธมิตรเนี่ยนะ
มีทั้งสิ้นเฉพาะจังหวัดตากนะฮะ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ฉบับนะครับ รถยนต์นะครับ
คันละเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับนี่ฮะมีคุณอุกฤษชมวงอยู่ที่ปราจีนบุรี
เป็นร้านถ่ายรูปแล้วก็ขายลอตเตอรี่ด้วยอยู่ที่ตลาดหน้าค่ายจักรพงศ์
แต่ไปถึงคุณอุกฤษไม่อยู่ ที่ร้านบอกไปเที่ยวเชียงรายพอดี
ไม่เป็นไร เรามีผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่เชียงราย
เราตามไปถึงเชียงรายค่ะ ตามไปหาที่เชียงราย
นี่ฮะเป็นยังไงล่ะโอ้โหเห็นไหม โอ้เที่ยว
เที่ยวอยู่รับโชคอีกต่างหาก เออเห็นไหมฮะ
คุณอุกฤษบอกพอได้รู้ว่าได้รับรางวัลรถยนต์เนี่ย
โอ้โหได้รถเก่งฮอนด้าดีใจมากฮะ
ดีใจจนพูดไม่ถูกเลยและขอขอบคุณอาเจนติน่ามาก
สำหรับความไว้วางใจที่คุณอุกฤษมีให้
แล้วก็ส่งปรายศนียบัตรมาลุ้นรางวัลเนี่ยส่งมาร้อยกว่าใบนะครับ
แล้วก็ขอบคุณทางไทยรัฐมาด้วยนะฮะทางคุณอุกฤษบอกครับ
บอลโลกนะครับ ขอบคุณไทยรัฐมากๆ
ผมเนี่ยปีนี้เป็นปีชงนะครับ
ผมเลยแบบไม่ได้คาดหวังมากว่าจะได้รางวัลอะไรแต่แบบ
ว่าเป็นเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าร้อยใบ
ผมส่งแต่อาร์เจนตินาอย่างเดียวครับผมชอบมวยเรา ดูแล้ว

เห็นไหมนี่ฮะ
คุณชัยยงพรมช่วยนะครับอายุสี่สิบเก้าปีนี่ฮะอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ
พี่ชายงบอกว่านี่วันนี้นัดมาเจอกันเนี่ย
นัดเจอที่สำนักปรายศนีย์สาขาอำเภอบางขันนะ
เพราะว่าพอเขาโทรมาแจ้งเนี่ยบอกขอตรวจสอบดูก่อนว่าจริงหรือเปล่า
โทรศัพท์มาก็เราก็ไม่รู้เป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์หรือเปล่าบอกเป็นผู้โชคดี
ก็เลยเอาอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงมาเจอกันที่ปรายศนีย์สาขาบางขัน
มาถึงเออเจ้าหน้าที่เขายืนยันว่าใช่จริง
ใช่จริงนี่ฮะส่วนปรายศนียบัตร
พี่ชายงส่งมานะครับส่งมาทั้งหมด หนึ่งพัน ฉบับ
ครับ ที่ได้รับรางวัลนะคะครับขอบคุณครับ
ดีใจมากพี่ ขอบคุณมากครับผม
ก็ขอบคุณไทยรัฐทั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
แล้วก็ไทยรัฐทีวีนะฮะเพราะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
ผมก็ดูไทยรัฐประจำเหมือนกันก็ขอบคุณมาก
สำหรับโครงการดีๆที่ซึ่งไทยรัฐจัดทุกครั้ง
ตั้งแต่ฟุตบอลโลกยันฟุตบอลยูโรครับผมขอบคุณครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านด้วยจริงๆนะคะและก็มีศิลปินดารานักกีฬามาร่วมลุ้นและ
ร่วมแสดงความยินดีเยอะมากคุณแพนเค้กเขมมะนิดน้องออมสุชาก็มาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็โอ้โหนี่ค่ะมาร่วมลุ้นกันตั้งแต่ต้นเลยนะคะตั้ง
เริ่มจับรางวัลแรกๆเลยเดี๋ยวลองไปฟังเสียงศิลปินที่มาร่วมงานกันหน่อยนะคะ ตื่นเต้นมากค่ะต้องบอกว่าดีใจที่บรรยากาศคึกคักแบบนี้กลับมาเนาะเราคิดถึงบรรยากาศที่แบบได้ลุ้นผลรางวัลกัน
แล้วก็เห็นแบบกองปรายศนีย์เยอะอย่างนี้ก็ต้องที่นี่เลย
แล้วก็เมื่อกี้ก็ลุ้นไปด้วยก็แสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ
ไม่รู้จะบอกว่าเป็นหนึ่งในในสิบล้านสี่สิบล้าน
อย่างเงี้เนาะคือแบบโชคดีจริง ๆ นะคะแพนว่าแฟนบอลชาวไทย ชอบที่จะ
เขาเรียกว่าไงดีสนุกกับการมีส่วนร่วมแล้วก็กิจกรรมอยู่แล้ว
ยิ่งมีแบบของรางวัลเยอะแยะมากมายแบบนี้ก็ต้องขอบคุณไทยรัฐด้วยนะคะ
อีกสี่ปีเดี๋ยวมาลุ้นกันใหม่ค่ะ

รู้สึกว่าอ๋อวันนี้ที่รอคอยคือจะรู้เลยว่าคือจะมีคนส่งมาเยอะมาก
เราก็จะเป็นกองแบบใหญ่แล้วเราก็แบบเออจับออกมาแล้วคนนั้นเราก็ต้องอิจฉาเขาด้วย
ยินดีล่วงหน้าเลยนะคะกับคนที่ได้รับรางวัลจากไทยรัฐนะคะ
ก็รู้สึกว่าแค่เราดูบอลก็สนุกแล้วแล้วเราร่วมรุ้นผลรางวัลไปด้วยก็ยิ่งสนุกขึ้นไปอีกนะคะ

คุณตองกวินค่ะ ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยนะคะ ก็มาร่วมงานด้วย
ก็บอกว่าเป็นเกียรติมากที่มาเป็นสักขีพยานในการจับรางวัลในครั้งนี้
และที่สำคัญก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านด้วยค่ะ
โหดูยิ่งใหญ่มากครับดูยิ่งใหญ่มากแล้วก็พอเข้ามาในงานเนี่ยแบบ
โอ้โหเห็นกองไปรษณีย์เยอะมากเยอะมากจริงก็แบบ รู้สึกรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มางานนี้ครับ
คือผมยังคิดในใจอยู่เลยว่าแบบโหต้องโชคดีขนาดไหนนะกว่าจะได้รางวัลแบบนี้นะแบบ
เขาส่งกันมาเยอะมากเป็นแบบสิบ สิบล้านใบแบบโหสี่สิบห้าสิบล้านใบใช่ไหมพี่
แล้วแบบ คือคือคือตอนขึ้นมาจับฉลากมันรู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็ยินดีกับยินดีกับคนที่ได้รางวัลด้วยนะครับ

นี่นะคะคือมันเป็นภาพบรรยากาศที่ตรึงตาตรึงใจคนไทยมานานมาก
กับโอ้โหกองปรายศนียบัตรเยอะๆทายผลฟุตบอลโลกอีกสี่ปีข้างหน้าเรามาพบกันใหม่
ไทยรัฐทำมาสิบครั้งฟุตบอลโลกก็สี่ปีครั้งก็สี่สิบปีอะ
ไงคะเดี๋ยวอีกสี่ปีข้างหน้านะคะใครไม่ได้ครั้งนี้รอลุ้นครั้งหน้านะคะพี่อุ๋ยนะคะรอลุ้นนะคะ
แล้วก็ฝากเตือนหน่อยนะฮะคือถ้าเกิดมีใครโทรไปหาท่านบอกว่าเนี่ยท่านได้รางวัลจากทางไทยรัฐกรุ๊ปทายผลฟุตบอลโลกเนี่ย
แล้วอย่าไปเชื่อง่ายง่ายนะฮะ เพราะเราจะมีจดหมายส่งไปหาท่านด้วยแล้วไม่มี การแบบที่ว่าอ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าจะได้รางวัลเนี่ยท่านต้องโอนเงินมาก่อนนะนู่นนี่นั่นอย่าไปเชื่อนะฮะเดี๋ยวพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันจะฉวยโอกาสค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้แก๊งคอร์เซ็นเตอร์มันมาหลากหลายวิธีจริงๆนะคะ